เช้าวันนี้มีเหตุเพลิงไหม้นะครับเพลิงไหม้ที่อาคารกุฏิสมเด็จพระพุทธาจารย์

เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับต้องใช้รถดับเพลิงเนี่ย
แปดคันด้วยกันนะครับมาดับไฟนะครับ
พระเนรลูกศิษย์วัดก็ต้องฉีดน้ำสกัดกันนะฮะ
ก็ต้องฉีดน้ำสกัดกันเพื่อไม่ให้เพลิงเนี่ยลุกลามไปที่อื่นอีกนะครับ
ที่อาคารเกิดเหตุเป็นอาคารสูงสี่ชั้นนะครับ
มีชั้นใต้ดินใช้เก็บของอีกหนึ่งชั้นนะครับ
ต้นเพลิงอยู่ห้องเก็บของชั้นสามนะฮะ
นี่ฮะทุกผู้ชมครับก็เป็นพวกหมอนผ้าเครื่องใช้ที่ญาติโยมเอามาถวาย
ไม่มีพระเนรพักอยู่ที่นี่นะครับ
สมเนรวัยสิบหกปีนะครับท่านบอกว่าพักอยู่ในห้องข้างเคียงห้องต้นเพลิง
กำลังนั่งพิงกำแพงรู้สึกร้อนแผ่นหลังก็เลยออกไปดูพบว่าไฟไหม้ก็เลยรีบแจ้งเหตุกันนะครับ
แล้วก็บอกว่า ช่วงเวลาเดียวกันเมื่อวานนี้นะฮะนี่เกิดเหตุเช้าวันนี้นะ
แต่เมื่อวานนี้ก็เกิดเหตุเพลิงไหม้ในห้องเดียวกันนี่แหละมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ความเสียหายไม่มาก
ช่วยกันดับไฟไว้ทันวันนี้เกิดเหตุอีกนะครับแล้วย้อนไปเดือนนี้เนี่ย
สองมกราคมก็เคยเกิดเหตุเพลิงไหม้ พระที่ท่านอยู่ที่วัดนะครับบอกว่าเป็นอาถรรพ์หรือเปล่านะครับ
เพราะได้พูดกันว่าตอนที่เกิดเหตุเพลิงไหม้สองมกราคมเนี่ยนะก็เคยพูดไปว่าแน่จริงไหมอีกสิ

นะฮะ เปิดเข้าไปแล้วเนี่ยครับดับแล้วก็เปิดเข้าไปเลย อ๋อหลังจากนั้นแกก็เปิดเข้าไปบอก มีมีเบิ้งกินยาสูบ มีบอลมีกินยาสูบมีไฟแช็ก
บอกไปอีกว่าคะแนนคะแนนจริงอะไม่อีกมันก็ไม่
พระที่วัดลูกศิษย์ลูกหาต่างก็เลยมุ่งกันไปที่เรื่องอาถรรพ์นะฮะเพราะว่าเฉพาะเดือนนี้สามครั้ง
ถ้านับย้อนไปปีหกสามด้วยเนี่ยแปดครั้งแล้ว
ยังหาสาเหตุไม่ได้แต่ว่าโชคดีดับไฟกันทัน
ไฟไหม้ไม่หนักมากแต่มีครั้งหนึ่งก็หนักสุดก็มีนะครับ

เนื่องจากในวัดเนี่ยไม่มีประเด็นความขัดแย้งระหว่างพระในวัด
พระกับลูกศิษย์ก็ไม่มีพระกับชาวบ้านในชุมชนก็ไม่มี

มีพระพุทธรูปคู่เมืองอุบลเป็นหลวงพ่อเงินอายุกว่าเจ็ดร้อยปี
ซึ่งจากการเกิดเพลิงไหม้บ่อยครั้งเนี่ย
ชาวบ้านก็เลยวิตกกังวลว่ามันเป็นอาเภษอะไรหรือเปล่า
แต่ยืนยันว่าไม่มีความขัดแย้งที่ใครต้องมาวางเพลิง
ชุดพิสูจน์หลักฐานก็ต้องรอตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับ

หลายครั้งหลายหนเวลามีเกิดเหตุเพลิงไหม้แบบ
ถี่ตรงนู้นตรงนี้หาสาเหตุไม่ได้เนี่ย
บางทีมันก็ไม่ได้เป็นอาถรรพ์นะมันก็เกิดจากคนอะไรพวกนี้ก็มีนะ